เดี๋ยวพาไปดูกับภูมิปัญญาชาวบ้านที่หาชมได้ยากก่อน
ถูกต้องเพราะว่ารายการของเราเนี่ยนำเสนอหลากหลาย

แต่เรื่องของภูมิปัญญาศิลปะหัฐกรรมดีก็มีมาฝากกัน
อย่างการแทงหยวกกล้วย
คุณผู้ชมถือว่าเป็นศิลปะชั้นสูง
เป็นศิลปะของช่างสิบหมู่ที่ต้องใช้ความประนีตในการทำมาก
หลายคนอาจจะยังเอ๊ะมันทำยังไงไม่เคยเห็นหน้าตาเป็นแบบไหน

ไปกันที่นี่นะคะบ้านเลขที่ยี่สิบสองหมู่ห้าตำบลอินทประมูล
อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองค่ะ
คือที่นี่เนี่ยนะคะเป็นที่รวมช่างผู้สืบสารงานศิลปะภูมิปัญญาพื้นบ้าน
อย่างการแทงหยวกแล้วก็แกะสลักหยวกไว้ที่นี่
นี่แหละค่ะคือการแสดงผลงานการแทงหยวกกล้วยนะคะ
เรียกว่าเป็นภาพของเบนจาที่อาบน้ำนาคและบายสีทำขวัญนาคนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะสวยงามมากเลย
เกิดจากการแทงหยวกและการแกะสลักหยวกด้วยลวดลายสวยงามประนีต
มีการฉลุเป็นลายไทยต่างดูแล้วก็สวยสดงดงาม สวยงามครับ
ใช่ค่ะเป็นลายดอกบัวลายกระหนกศิลปะหัฐกรรมไทยเป็นรูปช้าง
ก็มีเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเพื่อความเป็นสิริมงคล
ทีนี้ต้องบอกว่าการแทงหยวกนี่นะคะเป็นศิลปะประเภทหนึ่ง
ที่ต้องใช้ความรู้และใช้ความสามารถรวมทั้งความเชี่ยวชาญในการทำ
วัสดุหลักที่นำมาใช้ก็คือต้นกล้วยนี่แหละค่ะ
เอามาแกะเปลือกออกทีละชั้นแล้วก็เลือกส่วนที่เป็นส่วนอ่อน
แกะสลักลงไปนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็มักใช้ในงานประดับเมนเผาศพ
หรือว่างานบวชงานกระถิ่นงานตกแต่งอื่นก็ได้นะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่เรียกว่าต้องใช้ศิลปะใช้ความเชี่ยวชาญของช่างจริง
แล้วก็จัดอยู่ในงานช่างสิบหมู่ด้วยนะคะ
โดยพันธาเอกสุรเดชคงเดชครูภูมิปัญญาท้องถิ่นสาขาศิลปะการแทงหยวก
เล่าให้ฟังบอกว่าตัวอาจารย์เองรวมถึงช่างฝีมือ
ถือว่าเป็นงานหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยมีไม่มากแล้ว
แก่การอนุรักษ์เอาไว้มากสำหรับงานช่างฝีมือเหล่านี้นะคะ
แล้วก็ปัจจุบันหาคนที่ทำงานแบบนี้น้อยมากเลยนะ
เพราะว่ามันต้องใช้ทั้งฝีมือค่ะ
คืองานมันละเอียดจริงมันแกะสลักถ้าพลาดแล้วคือพลาดเลยนะคะ
แล้วก็ต้องใช้ความรู้ในการทำด้วยไม่ว่าจะเป็นความรู้เรื่องลวดลาย
ความรู้เรื่องของการนำวัสดุต่างนำมาใช้แบบไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้
นี่เป็นศิลปะที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะ
แล้วตอนนี้ช่างแทงหยวกที่จังหวัดอ่างทองก็เลยคิดว่าจะต้องรวมตัวกันล่ะ
เผยแพร่ผลงานแล้วก็อนุรักษ์ผลงานเอาไว้เพื่อให้คนรุ่นหลังเนี่ย
ได้ดูได้เห็นรวมทั้งมาเรียนรู้เพื่อสืบทอดต่อไปด้วย
งานแบบนี้นะน้องใบตองเขารู้ดีมันเป็นงานที่ต้องแข่งกับเวลาถูกไหม
ใช่ค่ะมันเป็นงานที่ต้องใช้สมาธินะใช้ใจรักด้วยแล้วก็ใช้ ฝีมือมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ค่ะ
มันเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการแบบร่วมกันอนุรักษ์สืบสารศิลปะหัฐกรรมต่าง
ที่เป็นภูมิปัญญาของคนในสมัยอดีตเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดูได้ชมกันด้วย
ปัจจุบันนี้จะหาคนมานั่งทำอะไรที่มันละเอียดปรานีตแบบนี้ใช้เวลาแบบนี้มันค่อนข้างยาก
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะไปใช้ของสำเร็จกันแล้วแต่ว่าถ้าได้ทำแบบนี้จริงมันก็แสดงถึงความตั้งใจ

รู้เรื่องการแทงหยวกเลยนะแล้วจากนี้เรื่องของ ไม่ คุณดิฉันก็มี
ต้องแทงผมสิครับแทงผมเนี่ยทะลุกันหมดปะโถ
แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ